อีกไม่กี่เดือนนะคะคดีของบอสอยู่วิทยาก็จะหมดอายุความไปอีกหนึ่งคดี
มาดูกันหน่อยว่าตอนนี้เรื่องของการตามล่าตัวทายาทกระทิงแดงมาส่งฟ้องเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
แล้วมันติดขัดที่ตรงไหนกันแน่ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลย
คุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงแล้วครับ
เรื่องความคืบหน้าในการติดตามตัวทายาทกระทิงแดงมาดำเนินคดี
แต่ก่อนจะดูว่าเขาชี้แจงยังไง ผมขอลำดับ เพื่อทำความเข้าใจกับท่านก่อน
แล้วท่านจะมองเห็นว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
เมื่อสองเดือนที่แล้ว หลังจากสารอนุมัติหมายจับมาใหม่
ผมได้คุยกับอธิบดีอัยการสำนักต่างประเทศ คุณอำนาจโชติชัย ซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้
คุณอำนาจบอกผมในขณะนั้นว่า ขั้นตอน จากนี้ไป จากนี้ไปก็คือจากวันนั้นมาเนี่ย
ตำรวจโดยกองบังคับการตำรวจต่างประเทศ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละครับ
ก็มีกองบังคับการอยู่ ตำรวจจะต้องเป็นคนสืบเสาะให้ได้
ว่านายวราวุฒิ ไปอยู่ประเทศไหน อันนี้หมายในกรณีเดินทางออกไปต่างประเทศ
เพราะในข่าวบอกว่าเดินทางไปสิงคโปร์หลังจากก่อนหน้าที่ศาลจะออกหมายจับ
สิงคโปร์จะไปอยู่ที่ไหนเป็นเรื่องของกองบังคับการตำรวจต่างประเทศ
ที่จะต้อง เสาะหาข้อมูล เสาะหาข้อมูลได้แล้ว
จึงมาคุยกับ สำนักงานอายการต่างประเทศ
หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานอายการต่างประเทศ
ที่จะทำหนังสือไปถึงกระทรวงต่างประเทศ
เพื่อทำหนังสือไปถึงประเทศเหล่านั้นในการขอตัวมาดำเนินคดี
ทั้งประเทศที่ทำสนทิสัญญาเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดน
หรือประเทศที่ไม่มีสนทิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ก็สามารถดำเนินการได้ไม่มีปัญหา
ถ้าฟังตามนั้นก็แปลว่าเรื่องยังอยู่ที่ฝ่ายตำรวจ

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมได้คุยกับได้สัมภาษณ์พูดคุย
รายการนี้ครับ กับคุณอำนาจโชชัยอีกทีหนึ่ง
ท่านบอกว่าจนถึงได้มีการพูดคุย
ได้มีการประชุมกับกองบังคับการ ตำรวจต่างประเทศแล้ว
เมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าที่ยังดำเนินการไม่ได้
ก็เพราะว่ากองบังคับการตำรวจต่างประเทศ
ยังไม่ได้รับ เอกสารที่เป็นหมายจับ มาจากตำรวจสนทองหล่อที่เป็น

ได้ส่งเอกสารที่เป็นหมายจับประกอบ กับสำนวนคดีเนี่ย
ไปถึงกองบังคับการ ตำรวจต่างประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ส่งทั้งสองทางคือส่งไปตามลำดับขั้นตอน
และดูเหมือนว่าจะส่งตรงไปด้วย

เพียงแต่ว่าในเอกสารเนี่ยมารู้ทีหลังว่า
จะต้องให้มีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ซึ่งตรงนี้ที่ตำรวจสนทองหล่อท่านก็บอกว่า
ถ้าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ

หน้าหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท

ในกองบังคับการตำรวจต่างประเทศ

ฉะนั้นฟังดูก็ดูเหมือนว่ามีปัญหากันตรงว่า
เอกสารยังไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่แปล เป็นภาษาต่างประเทศ
เรื่องก็ค้างเติ่งอยู่ตรงนี้
ว่าตกลง ความสมบูรณ์ ที่ยังไม่ได้แปลนั้นจะเป็นปัญหาหรือไม่ยังไง
เรื่องมาค้างอยู่ตรงนี้แหละครับ
จนกระทั่งเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยมีคำชี้แจงจาก
ขออภัยครับพลตำรวจตรีทรงพล วัฒนชัย รองโฆษก ตำรวจ
ผมก็เอาข้อความที่ท่านอธิบายเนี่ย
จากสื่อเอามาเล่าให้ฟังว่าท่านว่ายังไง
รองโฆษกบอกว่า ขณะนี้ เกินอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว
ต้องรอให้สำนักงานอายการสูงสุดแจ้งมาว่า
จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนับสนุนในเรื่องนี้

ถ้ามีการสืบทราบหรือมีการเคลื่อนไหวของนายวราวุฒิ

จะแจ้งมายังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการต่อไป

ผมได้คุยกับทั้งสองสามฝ่ายเนี่ย

เรื่องสืบหาว่าผู้ต้องหาไปอยู่ที่ไหนประเทศไหน

แต่ฟังจากตำรวจก็บอกว่าเกินอำนาจหน้าที่

เป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายอายการ
เอาแล้วแล้วจะยังไงล่ะครับ

ประชาชนก็งงว่า

ตกลงเป็นอย่างที่อายการว่า
หรืออย่างเป็นอย่างที่ตำรวจว่า

เพราะว่าประชาชนเขางงงกับเรื่องนี้

อยากให้มีการ

เพราะไม่เฉพาะคดีนายบอสหรอกครับ

โดยเฉพาะคดีช่อโกง

โกงเสร็จปั๊บก็บินไปต่างประเทศ
นายทุนเงินกู้เจ้าของ นายทุนเงินกู้
ที่ว่าโกงชาวบ้านไปมหาศาลเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ต่างประเทศ
คนที่หลอกลวงประชาชนได้เงินเยอะ

เขาก็หนีไปต่างประเทศไปหมด
แล้วยังไม่เห็นว่ามีคดีไหนที่จะไปตามเอาตัวมาลงโทษได้

เวลานี้ใครจะไปช่อกงใคร
วางแผนช่อกงใครได้เงินส่วนหนึ่งเพ่นไปอยู่ต่างประเทศ
กระบวนการที่จะเอาตัวมาลงโทษมันลำบากยากเย็นนักหนา

ต้องมีการปรับปรุงนะครับ
ฉะนั้นมันก็จะเป็นแรงจูงใจอย่างนี้

ไม่รู้กี่รายต่อกี่ราย
แต่ถ้ากระบวนการในการที่จะตามตัวกลับมา
กระฉับกระเฉงเอาจริงเอาจัง
ทำให้เห็นเป็นกิจจาลักษณะ
คนที่คิดจะโกงแล้วเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ก็ต้องคิดหนักว่าไม่ได้แล้ว

สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องถูกนำตัวมาลงโทษ
แต่ถ้าเขาเห็นว่ากี่รายกี่ราย

ลำบากยากเข็นอยู่ในเมืองไทย

เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมี

ตัวใหญ่ที่เป็นต้นเรื่องเนี่ย

ของทายาทกระทิงแดงนะครับ

มันต้องปรากฏสิครับ

จะเป็นเศรษฐีหรือคนจน

ให้ประชาชนดีใจทำไม

เรื่องนี้ต้องบอกว่าโยงใยไปถึงหลายเรื่องเลยนะคะ

ตอนนี้ลามไปถึงเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูล

ตามคันลองที่รัฐธรรมนุนควรจะต้องเป็น
ครับ คือแชร์ลูกโซ่ สามสี่ ลายตอนเนี้ย

กระบวนการที่จะไปเอาตัวมาเนี่ยเป็นยังไงไปหมดแล้ว

ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง
ประเด็นที่เราก็จะต้องขีดเส้นใต้กันย้ำกันแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อที่จะให้สะท้อนไปถึงการแก้ไขปัญหา